รูปมันมีอะไรไหนขอดูซิ

ไหนไหน อะไรเหรอนานา

เชอรี่เห็นอะไรไหมคะ ดิฉันเห็นและดิฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่แคปทันด้วย

เห็นสิภาพหน้าจอมือถือเป็นภาพที่แบบว่าจุ๊บแก้มกันนี่ไง

อุ้ยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าโอ้โหโอ้โหคุณผู้ชม
ใครก็ต้องซูมนะคะคุณผู้ชมคุณซูมทันชาวเน็ตก็มือแคปทันเหมือนกันนะ
เป็นภาพหน้าจอมือถือของสาววุ้นเส้นค่ะโดยภาพดังกล่าวเป็นภาพที่
หนุ่มคนนึงเนี่ยกำลังหอมแก้มสาววุ้นเส้นนั่นเองนะคะ
หนุ่มคนนั้นคือใครกันหนอจะใช่รักครั้งใหม่ของสาววุ้นเส้นหรือเปล่า
แม้ประเด็นนะคะประเด็นนี้บอกเลยชาวเน็ตสงสัยเหมือนเชอรี่เลย
สงสัยแต่เช้าเลยมาเมาส์ให้ฟังแต่เช้าเลยว่าใครเนาะนะคะคุณผู้ชม
อะวุ้นเส้นจ๋าออกงานอีเวนต์เมื่อไหร่เดี๋ยวเตรียมจ่อไมค์สัมภาษณ์กันเลย
เอาจริงอันนี้จะบอกว่าฉันไปส่องคอมเมนต์มาเรียบร้อยแล้ว
แล้วฉันก็เจอไอจีคุณผู้ชายเรียบร้อยแล้ว ยังไงคะ
ขอ follow ไปเรียบร้อยแล้ว ด้วย นะคะ เออ ทำ ดี
โปรไฟล์อะ โปรไฟล์ยังไม่รู้เพราะเขายังไม่รับดิฉันเป็นเพื่อน
โอเค แต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฮโซท่านหนึ่ง
แล้วก็ในคอมเมนต์เนี่ยเขาก็บอกกันมาว่าคุณวุ้นเส้นเองเขาก็ชอบแล้วก็แฮปปี้ที่จะมีความรัก
เพราะว่าความรักเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเชื้อเพลิงที่ให้เราแบบว่าก้าวออกไปทำงาน
ก้าวออกไปทำอะไรหลายๆอย่าง อ้าวแน่นอนคนเราต้องมีความรักดีแล้วนะคะ
ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะถ้าเขารับเมื่อไหร่
ใช่ค่ะดิฉันรับหนูเร็วนะคะพี่หนูอยากรู้
ดีใจจังเลยไม่ได้เผื่อคนเดียว